ท่านหนึ่งนะคะเขาขายเกี้ยวทอด
ขายเป็นประจำเลยคุณผู้ชมร้านนี้เขาขายดิบขายดี
แต่วันนี้วันนี้นี่คือวันที่ยี่สิบเมื่อวานนี้

ถูกต้องเขาก็เลยเปิดร้านให้กับประชาชน

เป็นเพราะอะไรไปดูคำตอบกันเลย
นี่นี่แหละคำตอบของคนโชคดี
มาต่อแถวกินฟรีกันแบบนี้แหละจ้ะ
ร้านนี้นะคะคือร้านเกี้ยวทอดดวงดีนะคะ
แม่ค้าเกี้ยวทอดดวงดีเจ้านี้เขาขายอยู่บริเวณ
ปากซอยประกันสังคมเก่าเอกชัยซอยสอง
วันนี้คึกคักมากเลยค่ะเพราะว่าแม่ค้าเขาตั้งโต๊ะทอดเกี้ยวทอดลูกชิ้น
แล้วเหมาร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านผลไม้สดต่างเนี่ยมาแจกให้กับประชาชนกินฟรีแบบไม่มีอั้นไปเลย
คุณพี่ขาใจดีขนาดนี้เป็นเพราะอะไรไปถูกลอตเตอรี่ที่ไหนมา
เอ้าก็ใช่ไงก็ถูกลอตเตอรี่จริง
ถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งสามสิบล้านบาทเลย แบบนี้ไม่ให้กินฟรีได้ยังไง
แม่ค้าดวงเฮงคนนี้ชื่อว่าแม่ค้าสมดีสง่าสินนะคะหรือว่าป้าสมดีนั่นเอง
คุณป้าบอกว่าจริงตัวเองเนี่ยก็ขายลูกชิ้นทอดขายเกี้ยวทอดขายด้วยรถพ่วงข้างอะค่ะ
เป็นรถพ่วงพ่างลักษณะแบบว่าขับเคลื่อนที่ไปอย่างนี้นะคะ
ขายอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครมากว่าสี่สิบปีแล้วนะ
แต่วันดีคืนดีนะคะให้สามีเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่หน่อย
ปกติเนี่ยไม่ให้สามีไปซื้อนะปกติสามีก็ไม่ใช่คนซื้อลอตเตอรี่ด้วย
แต่งวดนั้นน่ะรู้สึกยังไงไม่รู้ไม่รู้มีอะไรมาโดนใจให้สามีไปซื้อ

ตะหิดเหมือนจะได้กำโชคมีเงินเป็นล้าน
มันบอกไม่ถูกเหมือนกันแถมไม่ได้ซื้อมาใบเดียวซื้อมาห้าใบอะค่ะ

จริงพอซื้อมาแล้วเรียบร้อยสามีบอกกับพี่สมดีด้วยนะ
บอกว่าเออน่าจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะ
เพราะจำได้นะคะว่าวันที่ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มันมีเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์สามอย่างนี้พี่เขาคุ้น
แต่ว่าทุกคนก็ฟังแล้วไม่ได้สนใจอะไรค่ะ
ก็อาบน้ำขายของทำภารกิจตามปกติ
จนเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
มาตรวจดูหน่อยซิลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเป็นยังไง
พอดูทีละหลักทีละหลักทีหลัก
ครบหกหลักเท่านั้นแหละคุณ เฮกันบ้านแตกสิคะ ยังไง โอ้โห
ไม่ได้ถูกแค่เลขท้ายสามตัวเท่านั้นถูกมันทั้งหกหลักรางวัลที่หนึ่งนี่เลย
เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามถูกห้าใบสามสิบล้านนะคะ
โชคดีมากโอ้โหดีอกดีใจกันทั้งบ้านคุณป้าก็เลยถือเอาวันดี
ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบ ปี ศูนย์สอง อ่านะคะปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ
เอามาให้กับคนได้มากินฟรีนะคะมาแจกทั้งก๋วยเตี๋ยวแจกทั้งเกี้ยว
แล้วป้าบอกว่าต่อให้ถูกสามสิบล้านแต่ก็ไม่เลิกขายนะคะ
เพราะว่าอาชีพขายเกี้ยวทอดขายลูกชิ้นทอด

ก็เป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองมาอยู่จนถึงทุกวันนี้